ช่วงของครอบครัวบัวหลวงต้องมาพูดคุยกันทุกเช้าแบบนี้แหละ

วันนี้นะคะพูดคุยกันกับคุณธนรัฐอิสระกุล ผู้จัดการสายงานวิจัย
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

เมื่อวานตลาดหุ้นบวกไปที่ประมาณห้าจุดเองใช่ไหมครับ

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดสองสาม จุดนะครับ
วอลุ่มเบาบางมากนะ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ

เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติยังคงขายนะครับสุทธิสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับ
ก็คงเหลือแค่ปัจจัยในประเทศเป็นหลักแล้วถูกไหม

จริงเมื่อวานนี้นะครับมีตัวเลขเศรษฐกิจอันหนึ่งที่น่าสนใจออกมา
ก็คือมูลค่าการส่งออกของเดือนพฤศจิกายนของบ้านเรา
ก็มีการขยายตัวถึง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าตลาดคาดนะครับ
ก็เนื่องมาจากเศรษฐกิจทางคู่ค้านะครับอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา
ก็เศรษฐกิจเขามีการฟื้นตัว แล้วก็ตัวเลขการเกษตรก็ปรับตัวดีขึ้น
ทำให้ในแง่ของมูลค่าการส่งออกฟื้นตัวเลยครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ใช่ครับแต่ตอนนี้ตลาดต่างประเทศก็ดูปิดหมดนะครับดาวโจร

ฝั่งยุโรปก็ปิดแล้วก็นิกเกอีวันนี้ก็เปิดมาอยู่ในกรอบแค
กิจเขามีการฟื้นตัวนะครับทำให้เม็ดเงิน
ลงทุนก็มีการไหลเข้าครับ นะครับแต่จริงๆการราคาของดาวโจนส์เนี่ยทุกคนก็น่าเป็นห่

เพราะว่าอยู่ที่พื้นฐานของธุรกิจด้วยนะ

ก็น่าจับตาดูเหมือนกันถูกไหมครับ
นะครับวันนี้พี่เอกเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ

ก็เราจะมาคาดกันว่า

เริ่มต้นด้วยสไลด์แรกนะครับก็จะเป็น
เราก็ทำลูกศรชี้ให้ท่านผู้ชมดูว่า
สิ้นปีนี้นะครับอีกสัปดาห์เนี้ยนะฮะ

ลูกศรก็ชี้ไปถึงถึงที่ระดับ
โอ้โห เอาลูกศรชี้อย่างเดียว

มันจะวิ่งไปเส้นนี้หรือเปล่านะครับ
แต่ตลาดหุ้นเนี่ยเนื่องจากราคาเนี่ยมีความผันผวนถูกไหมพี่ มันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลง ใช่ครับ

มาปรับใช้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นดู

ไทยไหมพี่ จะ support ครับก็คือในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เรียนไปว่าตอนนี้ก็มีตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวนะครับแล้ว

การลงทุนในธีมปีหน้าแล้วนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจมีการขยายตัวนะครับ
มีเม็ดเงินลงทุนเข้ามานะครับตลาดก็มีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัว

ครับรอบนี้เห็นได้ว่าดัชนีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเวลาลงมาแถวสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยมักจะเห็นแรงซื้อกลับนะครับแล้วก็ พันห้าร้อยปุ๊บมีคน
จับทันที ใช่นะครับเราคาดหวังด้วยนะครับกับเม็ดเงินพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ช่วงปลายปีเลยนะครับน่าจะเป็นตัวหนุนให้ดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา นะครับก็
ของเรานี่เห็นยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะครับ
ก็คือต้นปีหน้าอาจจะมีการถ่ายถอนนะครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มครบกันแล้วห้าปี
แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้นี่ปรับตัวลงมาตลอด

เพราะฉะนั้นคนที่จะถ่ายถอนเนี่ย
ต้องคิดก่อนนะ ว่ากำไรที่ได้ในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุ้มไหม อืม
ประเมินกันคาดการณ์นะว่าถ้าเกิดใครซื้อตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วครบรอบครั้งนี้เนี่ย

ใช้ได้นะ นะครับ ถ้าเกิดถ่ายถอนก็ดูก่อน แต่ถ้าเกิดคุณอยากลงทุนระยะยาวปล่อยไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ใช้ได้ทีเดียว
เพราะภาพโดยรวมของเศรษฐกิจบ้านเรานี่ปีหน้ายังดูดีใช่ไหมพี่
เรามองว่าถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดเลยปีหน้าครับ หกร้อยเจ็ดสิบ พัน หกร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนี้อยู่พันห้าต้องซื้อรอไหมพี่

ต้องซื้อรอนะครับ
อันนี้คือเป้าหมายของทางตลาดนะครับ

เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ

ก็เห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวได้ดีสุดเลยครับ

เราดูแนวเป้าหมายของตลาดไปแล้ว

ภาพที่สองเป็นภาพของการวาดฟิโบนัชชีนะ ใช่ครับ
เอามาตีภาพของตลาดหุ้นไทยดูนะครับ
ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังอยู่ในแนว หนึ่งพันห้าร้อย อยู่

ถ้าใครอยากใช้โปรแกรมดีๆแบบนี้ไม่ต้องมานั่งทำเองนะนะครับสามารถเปิดถ้าเกิดเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วสามารถล็อกอินเข้าไปใช้ได้เลย นะครับสุดท้ายพี่เอกมี

นะครับคราวนี้เราเห็นตลาดดัชนีมีโอกาสการปรับขึ้นแล้วนะครับ

ก็จะเห็นได้ว่าสไลด์ที่สามเนี่ยจะมีหุ้นเขาเรียกว่าเป็นลูกกระทิงเนี่ย
ก็แปลว่าหุ้นมีโอกาสของการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียว

กระทิงเยอะมากแต่กระทิงเยอะแบบนี้น่าเกรงกำไรไหมพี่
จริงราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ได้ประโยชน์จากในเรื่องของตัวสินเชื่อ
ที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมา

สัญญาณตัวนี้เราสามารถจับได้ในสัปดาห์ที่แล้วเลยครับ

ค่อยเพิ่มกระทิงมาทีละตัวทีละตัว

เพราะถ้าเกิดใครนั่งรถไฟฟ้าก็จะเห็นนะ
นะครับเพราะเขาทำเขาเรียกว่าคอนโดนี่แหละติดรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ
ตัวราคาน่ากินกำไรยังไงบ้างพี่
วานนี้ปิดสูงสุดของวันด้วยนะฮะ

เราบอกว่าปีหน้าในกำไรเนี่ยเขาจะสูงสุดเป็นประวัติการ

มีครับจริงมีหลายตัวเลยนะครับ

กลุ่มธนาคารหรือกลุ่มแบงก์เองเนี่ยเราก็มองว่า
ในช่วงนี้ราคาหุ้นลงมาเยอะมากนะครับ

ในส่วนของสถาบันในประเทศเนี่ยกำลังจับจ้องอยู่
ว่าราคามันลงมาเยอะแล้วปีหน้ามีโอกาสการฟื้นตัวกลับ

น่าสนใจนะครับว่าใครจะเข้าไปเก่งกำไรก็ติดตามนิดนึง

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณสินทนันนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าดูไม่ทัน

หน้าจอไว้จะได้ดูว่าตัวไหนดีนะคะ